ผมเข้าไปดูมาแล้วล่ะนะฮะมีผู้โดยสารกลุ่มหนึ่งเขาไปจองตัวโดยสารของสายการบิน
แถมต้องนั่งรอบนเครื่องถึงสองชั่วโมง
โอ้โหไปถามก็ไม่มีคำตอบเลย

จองไฟล์บ่ายโมงมาไปบินอีกทีหนูนะห้าหกโมงเย็น
ข้าวปลาก็ไม่ได้กิน ธุระที่จัดแจงเอาไว้นัดหมายไว้มันก็ ครับ

พังหมดเลยครับผู้โดยสารคนนี้เป็นเป็นตัวแทนของผู้โดยสารของลำนี้แหละนะฮะ
โวยลั่นสนามบินสุวรรณภูมิเพราะว่าซื้อตัวเดินทางกลับอุดรครับ
พอไปถามพนักงานก็ตอบแต่ว่าใจเย็นใจเย็นจนฟิลขาด
อย่ามาบอกผมใจเย็นนะถ้าคุณเป็นผมคุณจะใจเย็นได้หรือเปล่า นะ
ไปตามคนรับผิดชอบมาคุยนะแต่ทางผู้โดยสารต้องการได้คำตอบเดี๋ยวนี้ว่า
เครื่องจะออกเมื่อไหร่แต่พนักงานก็บอกว่ารอก่อนรอก่อนใจเย็นก่อนอะไรแบบนี้
ตอนนี้น่าจะเกินไปแล้วนะครับเท่าที่ดูน่าจะเกินไปแล้วด้วยซ้ำไป
คนนำคลิปนี้เอาไปโพสต์เขาบอกว่าสายการบินจะทำแบบนี้กับผู้โดยสารไม่ได้นะ
เครื่องออกตามกำหนดการเนี่ยเห็นไหมบ่ายโมงยี่สิบห้านาทีจนตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทียังไม่ได้บินเลยนะครับ
แล้วให้ผู้โดยสารไปนั่งรอบนเครื่องอีกสองชั่วโมงคืออะไรนะฮะ
ในเวลาต่อมาสายการบินนี้ได้ออกไปชี้แจงว่ากรณีการเปลี่ยนแปลงเวลาบินทำให้เกิดเหตุการณ์ล่าช้า
หรือว่าต้องยกเลิกเที่ยวบินนั้นมันเกิดมาจากเหตุผลด้านปฏิบัติการบิน
แต่ไม่ได้บอกว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
เพื่อความปลอดภัยของการปฏิบัติการบิน สายการบินก็ดูแลผู้โดยสารที่มีผลกระทบอย่างเต็มที่แล้ว
เหตุการณ์ในช่วงนี้เกิดเกิดบ่อยมากกับสายการบินลักษณะแบบนี้นะครับ
แต่ห้าชั่วโมงก็นานเกินไป
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยก็สายการบินเดียวกันนี้นะฮะ
อุดรก็ดีเลอีกเก้าชั่วโมง